มาดูเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
จนกระทั่งมีชาวบ้านไปเจอบัตรประชาชนค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรีหายตัวลึกลับห้าวัน
ไปพบบัตรประชาชนติดอยู่ที่ซอกท่าน้ำของใช้ส่วนตัวก็ถูกเผานะคะ
วงจรปิดค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพวงจรปิดที่จับภาพคุณดารันแพรลอยหรือคุณอ้อย
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
นี่คือครั้งสุดท้ายตอนช่วงเที่ยง สี่สิบแปด นาทีของวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเลี้ยวออกไป
เพื่อนร่วมงานเนี่ยบอกว่าลางานครึ่งวันไปพบหมอนะคะซึ่งอยู่คนละทางกับที่ไปนะคะ
เขาบอกว่าโรงพยาบาลไม่ได้ไปทางนี้
พอหายตัวไปเนี่ยครอบครัวก็เอาภาพและข้อมูลไปโพสต์ให้โซเชียลช่วยตามหา
แล้วแจ้งความไว้ด้วยที่สพเมืองกาญจนบุรี
เบาะแสล่าสุดก็คือตอนบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจบอกพบของส่วนตัวที่เป็นของคุณดารันที่ท่าน้ำบ้านพเนียด
ห่างจากมหาวิทยาลัยประมาณ สิบเอ็ด กิโลก็คือบัตรประจำตัวประชาชน
ไปติดแง่งหินตรงท่าน้ำค่ะ
ส่วนกระเป๋าสะพายของใช้ส่วนตัวอยู่ในสภาพนี้ค่ะถูกเผา
อยู่ริมตลิ่งใกล้กัน
พยานบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือน้ำมันลด จนเดินลงไปเล่นน้ำได้เขาเห็นบัตรประชาชน
ก็เลยให้ลูกเก็บซึ่งบัตรตอนที่เก็บมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์
แต่เด็กเนี่ยไม่รู้ก็เอาไปโยนทิ้งในกองไฟที่กำลังเผาไหม้ทรัพย์สินของนางดารัน
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าในกองนั้นก็มีทั้งกระเป๋าและเสื้อคลุมด้วยนะคะ
จนกระทั่งมาเห็นภาพที่ครอบครัวประกาศตามหา
จะไปส่งลูกไปโรงเรียนอะก็เลยขับรถลงมาดูว่าบัตรยังอยู่ไหมพอมาดูปั๊บชื่อเดียวกันตรงเป๊ะ
เราก็เลยเก็บบัตรขึ้นมาให้แล้วก็ไปแจ้งญาติเขาว่า
ครอบครัวยืนยันนะคะว่านางดารันไม่มีศัตรู

ลูกชายของนางดารันก็บอกว่าแม่เป็นโรคความดัน

ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ส่วนสามสิบมิถุนายนก็บอกว่าจะไปรับยาอีกครั้งหนึ่ง

ทีมข่าวไปที่ที่ทำงานค่ะก็ได้รับข้อมูล
ผู้บังคับบัญชาบอกว่าทำงานมานานกว่า ยี่สิบแปด ปี
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ
หัวหน้าบอกว่าวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ย
นางดารันยื่นเอกสารเป็นใบลากิจครึ่งวัน

ก็บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าจะไปหาหมอค่ะ
ช่วยกัน ค่ะก็เป็นเรื่องใช้ใช้คืนปกติ มีการที่เขาไปดาวน์รถส่วนตัวเขาเขาเขาเคย มาถามให้เพื่อนร่วมงานว่าเออการดาวน์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ไม่เคยไม่เคยทราบเลย เพราะว่าโดยปกติป้าเขาที่เขาบ้านเขาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเขามาทำงานเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
รถยนต์รถยนต์นี่คือแค่ใช้ไปต่างจังหวัด

เขาก็คงไม่มาพูดหรือบอก

ไม่มีค่ะเป็นห่วงมาก
ก็เป็นเป็นห่วงพี่เขานะคะอยากให้ปลอดภัย ให้กลับมา ทำงานด้วยกัน
พี่อ้อยอยู่ไหนก็ติดต่อหนูได้นะคะ ไลน์มาก็ได้โทรหาหนึ่งก็ได้
นี่แหละค่ะก็ยังเป็นปริศนานะคะว่าห้าวันที่หายไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
แล้วก็ใครเอาสิ่งของส่วนตัวของเธอมาทิ้งแล้วก็เป็นคนจุดไฟเผาค่ะ ครับ